มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะกรณีที่ผู้เสียหาย
เขาโพสต์คลิปเอาไว้ในเฟซบุ๊คว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดธันวาคม
ช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งแถวแถวเอกชัยซอยสองจังหวัดสมุทรสาคร
ว่ามีกลุ่มผู้ชายกลุ่มนึงนะคะลักษณะเป็นวัยรุ่นล่ะ
อยู่ดีก็มาที่หน้าร้านขายของชำแล้วก็มีปืนมาด้วย
แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับเอาปืนมาขู่ ทำร้ายร่างกายด้วยเนี่ยค่ะตามคลิปนี้เลย ครับ
มีกลุ่มผู้ชายอีกกลุ่มนึงเขานั่งอยู่หน้าร้าน
เหมือนเขานั่งสังสรรค์กันอยู่กลุ่มนี้อยู่ดีก็มาต่อว่ามาด่า
แล้วก็เดินเข้าไปในร้าน ถือปืนอยู่นะคะ
แล้วก็ไปจี้คนแก่ที่เป็นเจ้าของร้านแล้วก็ทำร้ายเด็กที่อยู่ด้านในด้วย
จะลองของ
มึงผัวมึงนะ เฮ้ย
มึงทำไม ฮะ

โอ้โฮทำไมเขามาทำแบบนี้อย่างนี้

ทำพี่อย่างนี้
สวัสดีครับ
จับไว้จับไว้
ใครพูดได้นะ ไม่รู้
นี่ไงคลิปนี้

เข้ามาคนแก่เด็กเนี้ยก็ไป

คือมัน มันไม่

ตำรวจบอกออกหมายจับ
แล้วแต่ยังจับไม่ได้ อืม
คนที่อยู่ในบ้านเขาก็ยังกลัวอยู่ไงคุณภาคภูมิว่าอุ๊ยมันจะย้อนกลับมาอีกไหม
มันจะกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่า และไอ้คนที่กลางที่สุดเนี่ยนะ
หมวกกันน็อกทำไม ถ้าเจ๋งมากเนี่ยทำไมกลัวกลัวเขาจะเห็นหน้าหรือยังไง
เพื่อนมาด้วยกันนี่ยังเห็นหน้าเห็นตาชัดอันนี้จับไม่ยาก
วัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะเขาขี่รถจักรยานยนต์กันมานะคะ
แล้วก็มาต่อว่าผู้ชายที่อยู่ในร้านอยู่หน้าร้านนี่แหละสามคน
นี่คือที่ซอยเอกชัยสองตำบลมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็ลงมือทำร้ายชกต่อยเขาเอาปืนขึ้นมาขู่เอาไม้มาตีเนี่ยค่ะ
แล้วพอผู้ชายที่อยู่ด้านหน้าเขาวิ่งเข้าไปในร้านใช่ไหมหลบเข้าไปหลังร้าน
กลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายเขาเนี่ยก็ตามเข้าไปในร้าน
เอาปืนมาขู่คนแก่ด้วยคนแก่เขาเป็นเจ้าของร้านนะ

หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดในร้านนะคะเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
ธันวาคมทุ่มครึ่ง คุณพลอยสจีฤทธิสินนักข่าวของเรา ครับ

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร
เรียกตัวคนที่ถูกทำร้ายที่อยู่ในคลิป
รวมถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำนะคะ
ผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายสามคนเนี่ย
เล่าว่าเขานั่งดื่มเหล้ากันตามปกติหน้าร้าน
อยู่ดีก็มีกลุ่มวัยรุ่นตามที่เห็นในคลิปนี่แหละ
บุกเข้ามาถามหาคนเสื้อแดงอยู่ที่ไหน
ซึ่งคนเสื้อแดงที่กลุ่มวัยรุ่นถามหาก็คือ
เพื่อนในกลุ่มที่ขอตัวกลับไปก่อนหน้านี้เพียงแค่สี่นาทีเท่านั้น
มาถามหาคนนั้นแหละแต่คนนั้นน่ะกลับไปแล้ว
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไม่ฟังอะไรเลย
ทั้งที่คนที่ตัวเองถามหาก็ไม่ได้อยู่นะ
ก็เข้าไปต่อยคนที่เหลือ แล้วก็วิ่งหนีกันกระจัดกระจายคนที่ถูกต่อยนะคะ
บางคนวิ่งเข้าไปในบ้านไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ตามเข้าไปทำร้าย
ใช้มีดฟันเข้าไปที่หลังด้วยนะแล้วก็ใช้ปืนขู่คนในบ้านว่าอย่าช่วยนะ

ซึ่งผู้ชายสามคนที่เขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่ข้างหน้าแล้วก็ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะ
เขาบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนนะ
แล้วไอ้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยนะ
หลังจากนั้นเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ดีอะพอโดนทำร้ายปุ๊บเนี่ย
กลุ่มผู้ก่อเหตุเขาก็แยกย้ายกันกลับไป
แล้วเขาก็ยืนยันว่าตัวเขาเองที่นั่งดื่มเหล้าด้านหน้าเนี่ย
ไม่ได้ส่งเสียงรบกวนใครไม่ได้แบบโอ้โหเสียงดังจนคนจะต้องมาด่ามาทำร้ายเขา
แล้วก็ไม่ได้ไปแซวเรื่องผู้หญิงไม่ได้มีเรื่องชู้สาวอะไรด้วย

ไม่รู้ว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงต้องมาทำร้ายอะค่ะ ครับ

เขาก็เข้ามาถึงเขาก็ถามหาเสื้อแดงพวกไปไหนอะไรประมาณนี้
ก็ถามหาคนเสื้อแดงอะไรอย่างนี้แล้วก็ ถามว่าเสื้อแดงพวกมึงไปไหนอะไรประมาณนี้ตามคลิปที่ปรากฏ
เขาก็มาถามหาเสื้อแดงพวกมึงไปไหนครับผม

เขาก็เหมือนเขาก็ไม่ฟังอะไรผมเขาก็มามาถึงเขาก็ทำ
เพราะว่าปกติก็ไปนั่งกินก็ไม่ได้เคยมาสังเกตมองใครอะไรประมาณนี้

ที่เขามาถามหาผู้ชายเสื้อแดงเนี่ย

เขาก็บอกว่าวันเกิดเหตุ
เป็นคนสวมเสื้อแดงตามที่กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาถามหาจริง

เขาบอกว่าเขามาดื่มกับเพื่อน

ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาถามหา
เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เลยนะ
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนด้วยค่ะ

ไม่ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ

ไม่ เพราะว่า เออไม่เคยมีปัญหาครับ
ผู้หญิงก็ไม่มีครับ ไม่ไม่ไม่ครับผู้หญิงไม่เคย
ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีนะครับไม่เคยแซวนะครับ
งงครับ ไม่น่ามาเกิดเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาถามหาเราเพราะอะไรครับ
เพราะเราไม่ได้มีปัญหากับเขามาก่อนนะครับ
คือความป่าเถื่อนที่ปรากฏเนี่ยมันไม่ใช่แค่การยกพวกไปทำร้ายกัน
แต่มันเป็นการทำร้ายกันแบบไม่เลือกสถานที่นะไม่เลือกว่ามีใครอยู่บ้างใช่ไหม
ทั้งที่เขาไม่รู้อะไรด้วยเลยเขาก็เป็นคนทำมาหากินเปิดร้านค้าของเขา ใช่
มีเด็กมีคนแก่มีผู้หญิงอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ถ้ามีเรื่องกันจะหมั่นไส้กันก็ไปตามให้เจอกันแล้วก็ล่ากันไป
จะเข้าป่าเข้ารกเข้าพงที่ไหนจะไปฆ่าไปแทงอะไรกันก็เอาใช่ไหม
ไม่ใช่มาเอาในบ้านของชาวบ้านเขาอย่างนี้
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านที่เกิดเหตุ
เป็นร้านขายของชำอยู่ในซอยเอกชัยสองตำบลมหาชัย
จังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้ที่ร้านก็ยังขายของเปิดตามปกติ
เราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านข้างร้านที่เกิดเหตุ
แต่ว่าก็ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรนะครับ ได้คุยกับคุณตาที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เป็นผู้ชายที่อยู่ในกลุ่มที่ถูกวัยรุ่นใช้ปืนจ่อในคลิป ชายสูงอายุ
โดยเล่าว่าขณะเกิดเหตุนอนดูทีวีอยู่ชั้นล่างของบ้านกับหลานสองคน
แล้วก็ยายด้วย ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันทะเลาะกันเสียงดังเลย
ก็เลยวิ่งไปดูพบว่ามีชายคนนึงวิ่งเข้ามาหลบบริเวณหลังบ้าน
อีกคนวิ่งขึ้นไปข้างบนบ้าน แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นถือปืนวิ่งตามมาอีกสามคน
วัยรุ่นคนถือปืนก็ใช้ปืนขู่คุณตากับหลานว่าอย่ามายุ่ง
ขณะนั้นตาก็คว้ามีดทำครัวขึ้นมาเอาไว้ป้องกันตัว
ส่วนหลานคนเล็กเอาขลุยมาฟาดหัวคนร้าย
ทำให้คนร้ายโมโหเตะแล้วก็ต่อยหลานคนเล็กจนบาดเจ็บด้วยนะ อืม
ผมนอนดูทีวีอยู่ ข้างล่างครับ นอนดูกับหลานนี่แหละ
ผมเห็นเฮียห้าผมก็ลุกไปจะหลบหลังบ้าน
เดี๋ยว คนลูกค้าของลูกผมวิ่งตามผมไป

ถ้าผมไม่โดนยายเขากอดไว้ก็ผมสงสัยผมก็เจ็บ

เห็นหลานโดนเตะโดนถีบแบบว่า

ตอนนั้นเขาเตะหลานด้วยเหรอคะคนที่เตะด้วยถีบ

ถามเขาดูดิเด็กโกหกมันเป็นหรอก
ที่เอาขุยตีอะใช่ไหม มันล้ม
ไอ้คนถือปืนมันลื่นล้ม

พอวิ่งเข้ามามันเป็นกระเบื้องมันก็ลื่นนะ

วิ่งเอาขุยไปตีเลย ครับ เขาก็สู้
คนร้ายอะ ผมก็

ส่วนเจ้าของบ้านนะครับซึ่งเป็นสามีของผู้โพสต์คลิป
ว่าวันเกิดเหตุก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครมาจากไหน
ตอนนั้นตัวเองกำลังอาบน้ำเตรียมตัวจะไปทำงานยืนยันว่าที่บ้านไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
กลุ่มผู้ชายที่นั่งดื่มสุราอยู่หน้าร้านเป็นรุ่นพี่กับเพื่อนที่ทำงานบริษัทเดียวกัน
มักจะมานั่งเล่นบริเวณหน้าบ้านอยู่บ่อยครั้งวันเกิดเหตุก็ไม่ได้ส่งเสียงดัง
ไม่ได้ไปแซวผู้หญิงไม่ได้มีเรื่องกับใครมาก่อน
หลังเกิดเหตุผ่านมาสองวันแล้วแต่ตอนนี้ความรู้สึกของครอบครัวยังหวาดกลัว
เนื่องจากคนร้ายเข้ามาก่อเหตุอุกอาจมากคมคู่คนแก่กับเด็กที่ไม่รู้เรื่องด้วย
ภรรยาตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นอยากจะย้ายบ้านหนี
กลัวพวกนี้มันจะย้อนมาอีกก็เลยอยากฝากบอกว่า
หากมีอะไรให้มาพูดกันดีไม่ใช่มาทำร้ายมาทำแบบนี้
พอผมเปิดออกมาผมได้ยินเสียงดังก็มีผู้ชายสามคนวิ่งตามเข้าไป
ตามพี่ที่ว่าเขาวิ่งเข้ามาพร้อมปืนนะครับ
เขาบอกให้ผมเข้าไปไม่ยุ่งไม่เกี่ยวถอยไปเดี๋ยวกูยิงไส้ไส้แตกเขาบอก
คือเลิกงานมาเขาก็มากิน แต่ไม่ใช่ว่าทุกวันนะ
รู้จักกันนั่นแหละรู้จักกันตกใจหมดเลยครับตกใจหมดเลย
แฟนผมยิ่งหนักเลยอยากย้ายบ้านหนีเลย
อืม วันนั้นได้ยินเสียงแบบเป็นกรี๊ดกรี๊ดด้วยจากในกล้องวงจรปิด
ทุกคนแหละแม่ยาย ลูกผม แฟนเขากรี๊ดหมดนะผู้หญิงเนอะ
เห็นปืนเห็นเขาตีกันทุบขวดทุบอะไรเขาก็ตกใจนะ
ตอนนั้นแฟนเราอยู่ตรงไหนคะพี่?
เขาวิ่งทั่วเลยครับเขาไปขอขอร้องขอกราบขอว่าไม่ให้ทำไม่ให้ทำ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับเขากินนอนก็นอนไม่หลับเขากลัวแบบมานั่นแหละครับ
ก็เป็นห่วงคนในครอบครัว ครับจนอยากจะย้ายบ้านหนีครับ
ทีนี้มาดูความคืบหน้าทางคดีกันหน่อยค่ะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครบอกว่า
วันนี้เรียกตัวผู้เสียหายทั้งสามคน
รวมถึงเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มด้วยที่กลับไปก่อนหน้านี้
ที่กลุ่มคนร้ายถามหาเนี่ยก็เรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียดแล้ว
แล้วก็คุยกับเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วตอนนี้รู้ตัวกลุ่มที่ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
นำญาติมาสอบปากคำแล้วแล้วก็ล่าสุดรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับแล้วค่ะ
สี่คนนี้ค่ะ นายบัญชาไข่เพชร นายนัทพงศ์กปินชรานนท์
นายภูสิทธิ์เมฆสวัสดิ์คนนี้เป็นคนถือปืนนะคะนายภูสิทธิ์คนนี้
และนายเจดเมฆสวัสดิ์ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวทั้งสี่คน
มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วค่ะ ก็อยากจะรู้จริงจริงเลยว่า
ถ้าจับได้จะอ้างว่าอะไร จะบอกว่ายังไงทำไปเพราะอะไร ค่ะ อืมนะ
จับไปรวมกับไอ้สามคนที่ไปทำร้ายหนุ่มร้านเบเกอรี่ที่เมืองนนท์ดีไหม อ๋อ
เอาไปรวมกันเลยเหรอ โอ้ย ให้มาอยู่ด้วยกัน